สวัสดีครับ สวัสดีครับตรงนี้ก็มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ
เอกกับชัยนะครับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับ
สนใจเลยนะครับโดยเฉพาะคู่เอกเป็นศึกยักษ์ชนยักษ์นะครับ
พิกัดใหญ่เหลือเกินหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์
ส่วนคู่แรกของการถ่ายทอดสดพี่ชัยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ
ซุปเปอร์เจอกับเริงแหมว่ากันว่ามุมแดงนี่สดเหลือเกินนะครับ

วันนี้เจ้าเริงมุมน้ำเงินบอกว่าขออาสามาดับห้าวเอง
อ้าวเดี๋ยวดูนะครับดับได้ไม่ได้วิทยามา
ขุนเข่าสระแก้ว รัดกอดแทงทะลวงอก เขาคือซุปเปอร์เกียรตินครชน เปิดศึกกับฝ่ายน้ำเงิน จอมเข่าขุนศึกโรมัน ล็อกจับ
เค้นเน้นแทงตี เขาคือเริงสิทธินิวัฒน์ คู่แรกเปิดหัวของเราวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงซุปเปอร์เกียรตินครชน ชื่อสถาพรมีคาม อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดสระแก้ว
ชกมาแล้ว สี่สิบ ครั้งชนะ สามสิบ แพ้ แปด เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเสือดำขวัญใจสีโคตรที่พัทยาครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเริงสิทธินิวัฒน์ ชื่อพานุวัฒน์สมรูปอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดบึงกาฬ
ชกมาแล้ว หกสิบเอ็ด ครั้งชนะ สี่สิบ แพ้ ยี่สิบ เสมอ หนึ่ง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเพชรพดุงต่อมินบุรีที่เวทีมวยไทยรัฐ
อะมุมน้ำเงินนี่เริงนะครับมาสั้นๆพยางเดียวครับ
เดิมก็คือเริงชัย ใช่ถูกต้องครับ
ตัวเดียวอันเดียวกันนะครับเปลี่ยนชื่อมาไฟล์ที่สองแล้ว
ไฟล์แรกที่เปลี่ยนชื่อไปนี่แพ้นะฟอร์มไม่ค่อยดี
เดี๋ยวนี้ดูครับถ้าแพ้อีกนี่เอาเริงออกเอาไว้แต่ชัยพอ

ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ชุมพลอินตยศครับ

มุมแดงก็อยู่เกียรตินครชนนะครับซ้อมอยู่ที่อำเภอเมืองชนบุรีนะ

ครับ ส่วนน้ำเงินก็อยู่สิทธินิวัฒน์เลยครับแถวถนนเอกชัยครับ

อะไม่เคยเจอกันมานะมวยคู่นี้นะถือว่าถูกคู่นะพี่ชัยนะ
ไฟแดงนี่สดเหลือเกินครับอ่า
พอเจ้าเริงทราบข่าวนี่แม่ถึงกับว่า
บอกว่าเดี๋ยวผมจะขอดับห้าวเอง

น้ำเงินก็อยากจะปลดล็อกให้ตัวเองเลยครับเปลี่ยนชื่อมาไฟที่สองแม่
ไฟล์แรกนี่แพ้ไปแล้วนะครับ
โอ้มามุมนี้เหลี่ยมนี้นี่ปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับแหมพอฟัดพอเหวี่ยงเลยครับมวยคู่นี้
ครับรูปร่างช่วงชกนี่ฝ่ายแดงนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ สูงกว่านิดนึงกับสองเซนติเมตรครับอะ
หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับพิมพ์นิยมเลยครับเตะที่นี่เสียงดังแน่นแน่นอนนะครับ
มุมแดงมีพี่สมชายมิตซูเลยครับขึ้นมาถอดมงคลให้
ในอดีตก็มีเจริญศักดิ์มีภูหลวงนะ อ่า ใช่เกียรตินคร ชนครับ
เดี๋ยวดูตัวนี้ครับ จะมากฝีมือเหมือนในอดีตหรือเปล่านะครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่มีเฮียก๊กบางบอลเลยครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับเริงหรือว่าเริงชัยครับ
บรรยากาศยังคึกคักนะครับวันนี้ในเวทีมวยศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
เดือนนี้เดือนกันยามีความหมายนะครบรอบหนึ่งปีแล้วนะครับ
ศึกยอดมวย ไทยรัฐ อ่าเดี๋ยวจะมีรายการใหญ่ด้วย ไว ไม่โกหกครับ
วันที่ยี่สิบสี่ไหม อ่า ยี่สิบสี่ กันยามียี่สิบสี่ครับ เสาร์ที่ยี่สิบสี่ครับ
มวยเงินล้านให้ดูมีข้าวให้กินฟรีมีเสื้อแจกว่ากันอย่างนั้นนะครับ

ไปบนเวทีครับให้คะแนนก่อนนะครับชุมพลอินทยศ
ขออภัยครับบนเวทีนะครับชุมพลอินทยศให้คะแนนมีสุวิทย์กาลีชิต
ภัยทูลกบกลางแล้วก็พันเอกจิรวัตรอินเอี่ยม
มุมแดงซุปเปอร์เกียรตินครชนมวยจากสระแก้วน้ำเงินเริงสิทธินิวัฒน์มวยจากบึงกาฬ
เริงวันนี้ชกไปชกมามันต้องล่าเริงจะไปลุ่งลิ่งไม่ได้นะพี่ป่านะ
ไม่ได้ตอนนี้มวยนี่ที่มาที่ตรงนี้ต้องแกร่งทุกคนครับเนื้อนมไข่นี่ขาดไม่ได้

นครชนนี่สมชายมิตซูถือว่าเป็นหนึ่งในทีมงานวันทรงชัยดูแลแถวภาคตะวันออก
พวกมิสเตอร์ฟุตบอล อ้าวนี่เขามีปาคุ้งนะปาคุ้งนี่สนับสนุนเต็มที่
ดูครับเอาละรูปร่างใกล้เคียงกันนะครับนี่เป็นเกมของคู่แรกยกแรกในวันนี้ครับ
แม่มันดูเหมือนจะเฮี้ยนๆนะคู่แรกเนี่ยถ้าออกอาวุธแบบนี้นะดูเหมือนมันแม่มันจะอายุไม่ยาวทั้งคู่นะอาจจะมีน็อกก็ได้นะท่านผู้ชม
ดูยาวๆเลยนี่โอ้โห ติด เบรกเข้าไปที เดียวอะ โอ้ยลูกนี้ มา เขาเรียกว่าถีบทำลายจังหวะ

ตกเวทีไม่แพ้ใครนะ ฟอร์มสดฝ่ายแดง
โดยเฉพาะถ้าแถวภาคตะวันออกนี่ทุกคนต้องรู้จักชื่อนี้นะซุปเปอร์เกียรตินครชน
มวยสระแก้วบ้านผม อ่า ดูวงใน แม่

ทดสอบพละกำลังกันก่อนไงกดกันลงไหม
นี่เป็นเกมของคู่แรกยกแรกของยอดมวยไทยรัฐโดย ดรทรงชัยรัตนสุวรรณ
นะครับ อย่างที่บอกพี่ป่าไปอาทิตย์หนึ่งนี่ตอนนี้
เราบัญญัติใหม่แล้วมีแปดวันแล้วนะ
วันทรงชัยไทยรัฐนี่มันอยู่ระหว่างวันเสาร์กับวันอาทิตย์ไง
ขวาตรงเต็มเต็มครับหน้าแหงนหน้าหงายนะครับ
อันตรายเลยครับ แข้งขวาโต้คืนครับ

มวยขวาเหมือนกันนะ นี่ไง โอ้ ยมา
โอ้โห หัวจิตหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
รายนี้ฝ่ายแดงนี่นะดุดันเลย
ผมถึงบอกแล้วพี่ป่าดูท่าทางเนี่ยมันจะไม่ครบเอาอะเนี่ย
ถ้าต่อยอย่างนี้ยาว

อยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้แม่ฟันด้วยศอกขวา

แม่คู่แรกก็เร้าใจแล้วครับคุณผู้ชม
เหน็บตีเหน็บตีก่อนเลยครับ

เริงสิทธิวัฒน์วันนี้กางเกงสีน้ำเงิน

รอทำลายจังหวะอย่างเดียวครับลูกถีบ
ตัดล่างเกี่ยวล่างมีศอกซ้ายเสริมศอกขวา

สนุกแน่นอนครับคุณผู้ชมกับมวยคู่แรกในวันนี้

มีสิทธิ์เปหมอรอทำงานได้กับมวยคู่แรกวันนี้ครับ
โยกกันไปขยับกันมาขวาเจอขวาออกไม่ออกใครออกก่อนได้เปรียบนะครับ
วุธหมดยกแรก
มวยคู่แรกของเราผ่านมาแล้วครับยกแรก
ฝ่ายแดงนี่ซุปเปอร์โอ้โหต่อยหมัดขวาก็เต็มหน้าเลยครับ
ฝ่ายเริงนี่ถีบยันครับ
ซุปเปอร์นี่ก็เสียหลักกระเด็นไปครับวันนี้แขกครับ
คุณมานะผลทำโชคครับหรือณโด่งผลเจริญครับ
ติดตามยอดมวยไทยรัฐถึงขอบสนามทุกสัปดาห์เลยครับ
มาประจำนะโดยเฉพาะถ้ามีนักมวยของชห้าพยัคฆ์ขึ้น ชกเนี่ยครับ
วันนี้สีสันนะครับ มีกองเชียร์ช่อพยัคฆ์มาเพียบเลยครับ
ขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ สามพัน บาท
แก่ผู้ชนะน้องละ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
จระเข้เขียวนี่อาจจะแจกตั้งแต่คู่แรกเลยก็ได้
ท่านผู้ชมครับยืนใกล้ๆแบบนี้แล้วอาวุธนี่หนัก
หน่วงแน่นทั้งคู่เลยนะครับเท่ากันด้วย
แดงซุปเปอร์เกียรตินครชนน้ำเงินเริงสิทธินิวัฒน์พี่ปะ
เด็กใจหินครับลายนี้หมัดขวาอันตราย

ดุดันรายนี้สมชายบอกไม่แพ้ใคร

วงในไล่แขน
ไม่ตีต้องตีมันถึงจะมีคะแนน

กันเหลี่ยม ขยับ
ต่างฝ่ายต่างเดินนะไม่ยอมหนี มวยแบบนี้

เรียบร้อยลงเปย์ทันทีนะครับ

เสียงดังเลยนะ เปรี้ยงเข้าไปที่ลำตัวนี่ชัดเจนนะครับ
ถ้าเป็นโต้กันไปโต้กันมาแล้วหาจังหวะชิงดำก็โดนแข้งนี้ไป

วยอย่างนี้มันวัดกันที่ปลายว่าใครจะยุบเท่านั้นล่ะ
ศอกสั้นน่ากลัวอีกแล้ว
โอ้เริงนี่ไม่ธรรมดาด้วยวันนี้อาวุธสั้นใช้ได้เลยนะเนี่ย

ฟันศอกซ้ายศอกขวาต่างฝ่ายต่างแลก
เอาเปหมอรอทำงานได้เลยกับมวยคู่นี้ครับคุณผู้ชม

เออ

จะโดนศอกกันเต็มเลยหน้าแหกได้เลยนะเนี่ย

ซุปเปอร์ออกอาวุธหมัดก็แรงน้ำเงินศอกก็คม

ขวาก็หวานะ
พอหลาเข้าไปไงโอ้ชุดนี้ทำสวยครับน้ำเงิน

ต้นร้ายปลายจ่อยหรือเปล่า
คำแทงคำตีลำตัวทั้งนั้น
มันแทงซ้ายนี่มันเข้าเหลี่ยมพอดีเลยเนี่ย
เหมือนก้มแล้วตบดำเลยลูกนี้ ไม่มีน้ำเลยเนื้อทั้งสิ้น
เหมือนก้มแล้วตบดำเลยอะ

เมาเป็นยุงเมายาลำตัว

ออกอาการออกอาการโดนศอกลงไม่ลงลงไม่ลง
ต้องลงแล้วต้องลงต้องลง
แต่ว่าหัวใจนะ มานี่ขนาดโดนชุดใหญ่นะลำตัว
อาการสะอึกเลยแม่ สงสัยแม่เพิ่งกินมาหรือเปล่า

เต็มครับแทงเข้าไปแต่ละดอกแต่ละเม็ด

โอ้โหกรรมการบอกต้องยุติครับ
รับหลายขนาดเหลือเกิน
นี่โอ้โหดูครับ ไส้แตกเลยนะโดนแบบนี้นะโอ้โหทะลุหลังเลย
สามสี่ลูกหลังเนี่ย อ่า น่าจะปล่อยอีกหน่อยนะ น่าจะรออีกนิดนะ เออ แต่ยังไม่มี อาการ อะไรนะโอเค เออ มันรอไม่ไหวเหมือนกันนะพี่ป่า นะโดน ชุด ใหญ่เลยนะเออเดี๋ยวดูภาพช้าดิดูภาพช้านี่เกี่ยวล่างแล้วขึ้นก้านคอนี่เมาเลยนะ มีมีเซแล้วเนี่ยถ้าเซแล้ว
จิ้มลำตัวนี่จุกเลยเนี่ยดูดิชุดนี้ หมัดขวานี่เต็มหน้าอกเลยแล้วโดนแหลมๆเข้าไปทะลุหลังอีกสามดอกเลิกเลย
ชุมพลอินตยศจับเลยในยกที่สอง ซุปเปอร์เกียรตินครชนมุมแดงนะครับแพ้ ที เค โอ เริงสิทธินิวัฒน์ไปใน
สวยสดงดงามเลยเนี่ยกรรมการต้องจับถ้าไม่จับ